เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่น่าจะเป็นร้าน
เป็นเหมือนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมายิงกัน

แต่อีกคนถูกจี้ขึ้นรถแล้วหายไป
เกิดอะไรขึ้น ตำรวจนะคะก็ไปตามดูกล้องวงจรปิด ครับ
มันจะเห็นชัดว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหกคนเดินผ่านด้านหน้ากล้องไป
คุณผู้ชมลองดูนะแล้วก็ไปก่อเหตุยิงคนที่ชื่อว่านายสุรชัยภัยทยทัศน์
อายุยี่สิบหกปีลองดูนะคะแล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยโดนตรงไหนบ้าง
เข้าสะบักหลังซ้ายหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดหลังจากนั้น
นี่นี่กลุ่มหกคนเขาเดินมาเห็นไหมอ่าเดินมาอย่างเงี้ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะคุณ
ดูผิวเผินแล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุยิงแล้วปุ๊บเขาเอาปืนไปจี้บังคับนะคะ
คนที่ชื่อว่านายโสรสหรือว่าฟลุกน้องฟลุกเนี่ยอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะคะ
จี้ให้น้องฟลุ๊กขึ้นรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำแล้วขับหลบหนีออกไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตำรวจพอรับแจ้งเหตุเนี่ยคุณดูสิอันนี้คือภาพ
โอ้โหรถก็คือวิ่งขวักไขว่ด้วยนะฮะ แบบนี้เลยเหรอครับถูกต้อง
ใช่ค่ะเอาจี้กันแบบนี้ค่ะแล้วก็พาโสรสเมื่อกี้ก็คือน้องฟลุ๊ก
เอาขึ้นรถไปนะตำรวจลงไปดูที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะอยู่ที่นะคะหมู่สองซอยอำพรไพศาลที่ตำบลบางพูด
ไปถึงที่เกิดเหตุตำรวจก็ยังเห็นกองเลือดเนี่ยหยดอยู่เป็นทางอยู่หน้าร้านเลย
ไปพบกับอาวุธปืนนะคะขนาดจุดสามแปดมีกระสุนหกนัดตกอยู่
แล้วก็ยังเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งปลอกด้วย
ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อน้องธนพัฒน์อายุสิบหกปี
น้องเล่าแบบนี้บอกว่าฟลุ๊กเป็นเพื่อนกันกับผมนี่แหละ
ไปรับผมมานะคะมาที่ร้านนี้แล้วปรากฏว่า
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มของคนที่เป็นผู้บาดเจ็บคือนายสุรชัย
มากับพวกหกเจ็ดคนผมไม่รู้หรอกตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่เห็นว่ามีคนร้ายชักปืนยิงนายสุรชัยจนบาดเจ็บ
ก่อนจะจี้เอาฟลุ๊กเพื่อนผมเนี่ยขึ้นรถไป
ตำรวจคาดว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจมาก่อน

ฝ่ายที่คนมายิงนี่ก็อุ้มไปใช่

ปืนจี้หลังเลยใช่ไหมแล้วจะทำร้ายป่ะ
ไม่ได้ทำร้ายแต่ผมไม่รู้ว่าในรถเขาจะทำอะไรบ้าง
บังคับให้ขึ้นรถไปใช่

วันนี้ตำรวจบอกว่าพบตัวในฟลุ๊กแล้วเพราะอะไร

บอกว่ามีคนเจ็บที่ชื่อว่านายโสรสหรือว่านายฟลุ๊ก
เข้ารักษาการเข้ารักษาตัวที่นี่ค่ะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเดินทางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล
แล้วน่าจะต้องไปสอบปากคำกันหน่อยว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น

เห็นว่าคนที่ถูกยิงก็เหมือนจะเป็นพวกเดียวกันที่มากันด้วยนะ
คือชักปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็เลยทำให้เพื่อน ไม่พอใจ แล้วยิง กันทำไมงง
ก็เลยยิงใส่เขา แล้วเอาน้องฟลุ๊กไป งง
เห็นว่าน้องฟลุ๊กมีรายงานข่าวว่าจะไปผัวพันกับการเปิดบัญชีม้า
โอนเงินกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลด้วยหรือเปล่า